ตามต่อค่ะกับคดีที่มีมิจฉาชีพมาหลอกคุณยายสมบุญเรือรั่ว
วันนี้นี่ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดราชบุรี
ลงมาติดตามความคืบหน้าคดีด้วยตัวเองเลย
คือให้คำมั่นสัญญากับคุณยายเลยนะคะว่า
จะจับคนร้ายมาดำเนินคดีแล้วเอาเงินมาคืนคุณยายให้ได้

คือผู้ประคับการบอกเลยนะคะว่า

เพราะว่าอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน

นี่ค่ะที่สพดำเนินสะดวกนะคะพลตำรวจตรีวชิรพงศ์อมราพิทักษ์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดราชบุรี
ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าคดีของคุณยายสมบูรณ์ด้วยตัวเอง
ซึ่งผู้บังคับการบอกว่าเจตนาของคนร้ายนี่มันชัดเจนมาก
ตรงที่รู้ว่าคุณยายแกมีเงินที่ได้รับบริจาค

ตรงนี้ตำรวจพอจะมีข้อมูลแล้ว
แล้วผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดราชบุรีพร้อมกับคณะก็ไปที่บ้านคุณยายสมบูรณ์นี่ค่ะ
วันนี้คุณยายแกไม่ได้ออกไป พายเรือตัดกล้วยขายนะ

แกพายไม่ไหวแล้วแล้วแกก็เจ็บขาด้วย

ก็เดินขาแบบกระเพลกกระเพลกอยู่

ไปหาหมอยังยายบอกก็ไปแล้วนั่นแหละ
บางทีเวลาแกนั่งพายเรือแล้วขามันพับ

นั่นแหละทำให้ข้อเท้าซ้ายตอนนี้ปวดอยู่
อืมคือแกก็ยังยิ้มออกแต่ดูตาสิ
คือยิ้มน่ะได้แต่แกก็น้อยใจในชะตาชีวิตแกเหมือนกันนะ
คือพลตำรวจตรีวชิรพงศ์บอกกับคุณยาย
บอกว่าไม่ต้องห่วงเรื่องคดีนะตำรวจจะเร่งตามตัวคนร้ายให้ได้เร็วที่สุด
ขอย้ำว่าอันนี้เป็นประโยคที่ออกมาจากพลตำรวจตรีวชิรพงศ์นะ
คือท่านบอกคุณยายเลยบอกว่าคนที่มาก่อเหตุแบบนี้กับผู้สูงอายุเนี่ย
ยิ่งกว่าใจบาปอีกคุณยายอายุแปดสิบหกปีแล้ว
พี่สาวก็อายุร้อยปีแถมยังเป็นผู้ป่วยติดเตียง
ก่อเหตุแบบนี้ยิ่งกว่าใจซาม
นี่ผู้บังคับการพูดขนาดนี้เลยนะคะ
และนี่ไม่ได้มามือเปล่านะคะก็มอบของอุปโภคบริโภค
น้ำดื่มนมอาหารสำเร็จกระดาษทิชชู่ให้คุณยาย
แล้วก็เงินจำนวนนึงให้เอาไว้ใช้จ่ายกันด้วย
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดราชบุรีบอกว่าเห็นใจคุณยายจริง

ช่วยคุณยายสมบูรณ์เลยเหมือนช่วยคนในครอบครัว

เพราะถ้าเกิดกับคนใกล้ตัวก็คงจะเสียใจมาก

ระดมทุกอย่างล่าตัวคนร้ายที่มาเอาเงินคุณยายไปเนี่ย

ตอนนี้ตำรวจเราทำการสืบสวนสอบสวน ได้
เบาะแสมีความคืบหน้าทางคดีค่อนข้างเยอะแล้วนะก็
ก็พวกนี้เอาไว้ไม่ได้ครับ
ต้องต้องเร่งในการที่จะสืบสวนติดตาม

คนพวกนี้ จริง ฉันอยู่จังเด็ก

แสน กว่าบาทนะฮะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยทาง พลเอกประวิตรวงสุวรรณ บิ๊กป้อมนะฮะ

ตอนนี้ก็ยังทำหน้าที่รองนายกรัฐมนตรีอยู่นะ
ก็ทราบเรื่องแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณยายก็เคยเขียนจดหมาย

เกี่ยวกับเรื่องของที่ดินที่ถูกหลอกให้ปั๊มลายนิ้วมือ

ตอนนี้ก็เลยสั่งการกำชับด่วนเลย
ให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างเนี่ยเร่งมาช่วยเหลือคุณยายอีกทางหนึ่งด้วย
อย่างบ้านที่รั่วอะไรพวกนี้เนี่ย เดี๋ยวเขาจะรีบมาซ่อมแซมให้ละ อืม
คือเงินเก็บสองแสนคุณยายสมบูรณ์ว่าไงรู้ไหมคะ
เงินเก็บนี้ตั้งใจไว้ใช้บ้านปลายชีวิตและไว้ใช้จัดงานศพตัวเองกับพี่สาว

พี่น้องเจ็ดคนแกเหลือกันแค่สองคนอะ ใช่ครับ
เนี่ยแล้วมาเอาของแกไปอะค่ะ
โอ้โหคุณยายแกก็พาไปดูห้องครัวไปดูห้องน้ำนะคะ

ห้องน้ำยังเหมือนเดิมห้องครัวก็ยังเหมือนเดิมคือยังไม่ได้ซ่อมเลยอะค่ะ
บอกช่วงนี้ก็ต้องดูแลพี่สาวไปไหนได้ไม่นานก็ห่วงพี่สาว
ยิ่งตอนนี้พี่สาวมีอาการคันตามผิวหนังก็ต้องคอยทายาพลิกตัวไม่ให้เป็นแผลกดทับ
ก็ต้องคอยปลอบใจกันไปพี่สาวเองก็บ่นอยากตายอยากตายอย่างนี้
ก็ต้องให้กำลังใจพี่อะแต่แกฝากขอบคุณแซคมานะ
บอกฝากขอบคุณไทยรัฐทีวีจริงนะที่ทำให้คนรู้จักยายอะ
ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนทักมีคนบริจาคเงินให้
นี่ห้องน้ำเหมือนเดิมทุกอย่างห้องครัวก็เหมือนเดิมทุกอย่าง
นี่หลังคารั่วเห็นไหมเนี่ย ก็ยังรั่วอยู่

ตัดผมเทียน ใส่เสื้อขาว คนแรกรูปร่างไอ้ ทำไงได้อะเนาะยายเนาะ

ฉันก็ได้อยากได้เงินกลับคืนกันนะ
ฉัน หายไปแค่ไหนก็เอาแค่นั้นฉันไม่โลกมาก
ถ้าได้เงินกลับมาคุณยายจะเอามาทำอะไรบ้างครับ
ไว้ เพื่อตายก็จะกินแค่นั้นค่ะ
เพราะเพราะฉันก็อายุมากแล้ว
เนี่ยแกบอกได้เงินมาก็เอาไว้เพื่อตายอะ

คือแกอายุแปดสิบหกเนี่ยแกออกไปตัดกล้วยแกออกไปพายเรือ

เผื่อท่านผู้ชมไม่ได้ตามเรื่องคุณยายสมบูรณ์เมื่อวันสองวันก่อนเนี่ย
แต่ท่านต้องจำได้แน่นอนเป็นข่าวเรื่องเรือรั่ว
เมื่อกันยายนปีที่แล้วตอนเอากล้วยไปจะไปขายที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวก
จนเราไปถ่ายทอดชีวิตแล้วก็ช่วยเหลือกันเยอะแยะ
คนทั่วประเทศก็ส่งความช่วยเหลือมาเนี่ย
ช่วงมกราคมกลางเดือนมกราคม
มาที่บ้านคุณยายเป็นผู้ชายสองคน
อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากกระทรวงยุติธรรม
จะมาดูแลเรื่องซ่อมบ้านให้
ถ้าจะมานั่งคิดดูเนี่ยเพราะตั้งแต่เป็นข่าวเมื่อกันยายน
แล้วมีคนไปดูบ้านกันเยอะแยะไปหมดเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงาน

คือบอกว่าจะไปทำให้จะไปซ่อมให้แต่มันไม่เกิดขึ้นสักที
มิจฉาชีพเนี่ยมันแฝงตัวเข้ามาช่วงกลางเดือนมกราคม
นี่ฮะจังหวะบ้านมันยังไม่ได้ซ่อมไง
แล้วก็มาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะซ่อมให้แล้ว
เดี๋ยวจะมีเช็คมาช่วยเหลือด้วยเขาให้เงินมาช่วยเหลือยายเนี่ย

กระทรวงยุติธรรมสามแสนพมอีกสองแสนแปด
แต่ยายกว่าเช็คจะเข้าอะโอ้ยอีกหลายเดือน
เช็คจะเข้านู่นเมษานู่น

เอางี้ยายไหนยายเอาสมุดบัญชีมาดูหน่อยซิ
มีเงินอยู่กี่บาทอะไรยังไงบ้าง
ด้วยความซื่ออยู่กันสองคนกับพี่สาวนะฮะ

มีหลานชายนี่ที่นั่งอยู่เนี่ยพี่สมศักดิ์เนี่ย
เป็นลูกของของน้องชาย

เขาก็มานานมาคอยดูแลบางทีก็ต้องออกไปทำงาน

ยายแกก็ด้วยความซื่อแล้วก็อยากให้บ้านเนี่ย
หลังคาไม่รั่วอยากให้ได้ซ่อมค่ะ

มันก็เห็นว่ามีบัญชีนึง
แสนกว่าบาทบัญชีนึงอีกหกเจ็ดหมื่น
มีเงินสดติดตัวอีกสี่หมื่นกว่าบาท
ที่คนบริจาคมาแล้วช่วยนะเวลาเจอนะคุณรัชพรเชื่อไหมมันเอาหมดเลย โดยหลอกยายว่าเอายายไปถอนเงินสด ใช่
เรื่องเช็คนะต้องใช้เงินสี่หมื่น

ไม่เหลือเลยสักบาทนะสองแสนกว่า

เนี่ยแล้วคุณยายก็
เห็นว่าเช็คไม่เข้าสักทีทำไมเจ้าหน้าที่มันหายไป

ก็บอกว่าโอ้เช็คเด้ง
ไอ้ที่วันนั้นหลอกมามาให้ยายเนี่ยอะไรเนี่ย
สุดท้ายเนี่ยก็เลยไปแจ้งความกัน

อบจเมื่อวานก็ทราบเรื่องเดี๋ยวจะมารีบซ่อมบ้านให้
ม คืออย่างที่บอกวันนี้คุณยายแกไม่ได้ออกไปตัดกล้วย
ไม่ได้ออกไปพายเรือเลยนะแกไม่ไหวแกเจ็บขาแกปวดขา
ทีนี้ถ้าแกไม่มีเงินแกจะเอาที่ไหนไปหาหมออีก
แต่ถึงแม้แกจะบอกแกน้อยใจชีวิตเหมือนกัน
แกก็แค้นใจที่โดนหลอกเอาเงินไป
แล้วแกก็ต้องเนี่ยคอยให้กำลังใจพี่สาวตลอดเวลา

แต่แกยังคงมีกำลังใจที่ดีแล้วเป็นคนที่

ฝากถึงคนที่ติดตามเรื่องราวของคุณยายนะคะบอก
ฝากถึงทุกคนที่ติดตามเรื่องราวของยายนะ
แล้วคนที่ช่วยเหลือช่วยเหลือยายด้วย
ยายขอบคุณแล้วก็ขอให้ทุกคนเจริญเจริญนะ
ระมัดระวังกันด้วยอย่าโดนหลอกเหมือนยายล่ะ
อื้อหือ
ขอบคุณก็ไม่รู้จะอะไรตอบแทน
ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวย
อายุ ยืนถึงร้อยปี

เขาจะโดนอะไรบ้างเนี่ย

ช่อโกงติดคุกไหม

ใช่ไหมใช้เช็ค เช็คเด้งอะไรพวกนี้ก็

ไม่งั้นออกมาก็ไปหลอกเขาอีกอะไม่รู้ป่านนี้ไปหลอกใครอีก

อันนี้ยายพาไปดูเรือที่

ใช่ที่เราซื้อให้แก

ไปไม่ไหวแล้วแกเจ็บขานะคะ
เดี๋ยวตามความคืบหน้าทางคดีให้แล้วกันนะฮะ